กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
สำหรับครอบครัวของป้าออนจากจังหวัดร้อยเอ็ดว่าเขาจะสามารถกู้วิกฤตกับบ้านที่กำลังจะถูกยึด
สิ้นเมษายนนี้จะสิ้นบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าออนกัน
กับการตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ รับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อ รับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทีมงานแล้วก็ทุกคนเอาใจช่วยป้าอยู่นะ ป้าทำให้สุดความสามารถนะครับ
คำถามที่เราจะให้ป้าขึ้นมาตอบนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะป้านะลุงนะสู้นะเด็กๆสู้ไหมลูก

พร้อมแล้ว ขอเชิญป้าออนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
ทุกวันนี้ป้าห่วงกลัวว่าหลานจะไม่มีที่อยู่
ถ้าบ้านถูกยึดป้าก็ไม่รู้ป้าจะทำยังไง
เพราะเป็นห่วงแต่หลานสองคนไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
นะครับจะมีทั้งหมดห้าเรื่องให้ป้าได้เลือกตอบนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง ลำดับญาติ
เรื่องที่สอง คณิตศาสตร์
เรื่องที่สามภาษาไทย
เรื่องที่สี่ จังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องที่ห้าส่วนสูง
ออนจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ป้าออนนี่ มีศักดิ์เป็นคุณยายของน้องเสกและอาโปเนอะ
ลำดับญาติไม่น่าจะยาก
ลำดับเป็นยังไงป้าออนสามารถลำดับถูกนะครับ

ถ้าเช่นนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถ้าอาโป เป็นหลานอาเปี๊ยก
แล้วอาเปี๊ยก จะเป็นอะไรกับพ่อของอาโป
ตัวเลือกที่หนึ่ง น้อง
ตัวเลือกที่สองอา
ตัวเลือกที่สาม ลุง
ตัวเลือกที่สี่ พี่
ป้าคิดว่าที่ป้าเรียกเรื่องลำดับญาติป้าคิดว่าป้าตอบได้
ถ้าพร้อมแล้วจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ปอเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ

เราจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เดี๋ยวตอบคำถามกันให้หมดทั้งสี่ข้อก่อน
แล้วเราจะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
ออนยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
ออนจะต้องเป็นผู้เลือกครับว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกลุงพันธ์ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
แล้วป้าออนจะเลือกเรื่องไหน
ให้ลุงพันธ์ขึ้นมาตอบคำถามครับ

คณิตศาสตร์ ภาษาไทย

ออนเลือกในเรื่องจังหวัดร้อยเอ็ด

ขอเชิญลุงพันธ์ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงเป็นคนร้อยเอ็ดตั้งแต่กำเนิดไหมครับ?

มาอยู่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ

สถานที่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สถานที่ใด ไม่ได้อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด
ตัวเลือกที่หนึ่งบึงพรานชัย
ตัวเลือกที่สอง ทุ่งกุลาร้องไห้
ตัวเลือกที่สามกู่พระโกนา
ตัวเลือกที่สี่ ผาแต้ม
ลุงไม่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดหรอก
ส่วนมากลุงจะทำงาน มากกว่า

พอเห็นคำถามแล้วก็มั่นใจเลยครับว่าใช่แน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุงพันธุ์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ลุงพันธ์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่คือผาแต้มนะครับ
ผมจะยังไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้า
ตอนนี้ลุงพันธ์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ดูหน้าอโปนะโป ลุงพันธุ์เลือกหนูแล้วลูก
โปพร้อมมากเลยแล้วลุงพันธ์จะเลือกเรื่องอะไรให้อโปมาตอบครับ
เหลือเรื่องคณิตศาสตร์ ภาษาไทย และส่วนสูง

ลุงพันธ์เลือกให้อาโปมาตอบเรื่องภาษาไทยนะครับ
ขอเชิญอโปขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ผมรักตากับยายแล้วก็พี่สิงห์มากเลยครับ
ถ้าแม่ไม่อยู่ต้องรักตากับยายแทนครับ
เพราะว่าตากับยายเป็นคนเลี้ยงปูมาครับ
อโป ตาบอกว่าหนูเป็นคนที่หัวดีมากๆหนูเรียนเก่งเหรอลูก
หนูเก่งวิชาอะไรหนูคิดว่าหนูเรียนวิชาอะไรเก่ง

อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ง่ายๆเลยสิสำหรับข้อนี้ง่าย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใด เขียนชื่อจังหวัดผิด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยะโสธร ตัวเลือกที่สองมุกดาหาร
ตัวเลือกที่สามศรีสะเกด ตัวเลือกที่สี่ มหาสารคาม
โอได้ตอบเรื่องภาษาไทยคิดว่าตัวเองตอบได้ครับ

ตัวไหนที่เขาเขียนชื่อจังหวัดผิดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอาโปเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

อาโปเลือกตอบตัวเลือกที่สี่มหาสารคามนะครับ
ยังไม่หมดหน้าที่เท่านี้ลูกก็คงจะเหลือพี่เสก
อีกคนนึงคนสุดท้ายแต่อาโปจะต้องเป็นคนเลือกว่า
จะให้พี่เสกขึ้นมาตอบคำถาม

ก็คือเรื่องคณิตศาสตร์และเรื่องส่วนสูง

คณิตศาสตร์ครับ
โปเลือกเรื่องคณิตศาสตร์ให้พี่เสกขึ้นมาตอบนะครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญ
เสกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ใจจังเลยลูกเห็นพี่น้องรักกันแบบนี้
เสกหนูเรียนคณิตศาสตร์ในปห้านี้
บวกลบคูณหารเรียนแล้วใช่ไหมลูก

เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ใกล้ตัวที่หนูเรียนทั้งนั้นเลย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดต่อไปนี้มีค่าไม่เท่ากับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบสี่บวกยี่สิบ
ตัวเลือกที่สอง สิบสองคูณสี่
ตัวเลือกที่สามหกคูณเจ็ด
ตัวเลือกที่สี่ สามสิบบวกสิบแปด
ทีมงานครับขอเก้าอี้แล้วก็กระดานให้กับน้องเสกด้วยครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่าน้องกำลังถ่ายทำอยู่นี่บางทีแล้ว
ถ้าเกิดว่าภาวะเครียดขึ้นมานี่จะส่งผลไปถึงกล้ามเนื้อนะครับ
ก็เลยต้องมีเก้าอี้ขึ้นมาให้กระทันหันนะครับ

ลองซิเอายี่สิบสี่บวกกับยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ลูก

ตอนน้องเรื่องคณิตศาสตร์ให้เสกงงเลยครับ

ได้ถึงแม่สองเองครับ

น้องเสกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องเสกเลือกตอบตัวเลือกที่สามนะครับ
คือหกคูณเจ็ดครับ
ที่เห็นว่าหนูใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก

รวมทั้งคุณตาและคุณยาย

ครอบครัวของป้าออนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
กับการตอบคำถามถูกทั้งสี่ข้อหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตครับ
บ้านหลังนี้จะอยู่หรือไม่อยู่
ขึ้นอยู่กับคำถามเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกหรือไม่ถูก ถูก